ที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันนี้ อื
ซิ่งเบนซ์รูดซ้ายชนตกด่วนสองศพนะฮะ คือต้องบอกว่าเป็นการขับรถบนไหลทาง
ด้านซ้ายบนทางด่วน ใช่ค่ะซึ่งหลายทางจริงแล้วเนี่ย
เอาไว้จอดสำหรับรถที่เสียหรือว่ามีปัญหานะคะ แล้วสองหนุ่มพนักงานร้านเฟอร์นิเจอร์ชื่อดังร้านหนึ่งเนี่ย
รถเขาก็เสียพอดี เขาก็ไปจอดชิดซ้ายไหลทางนี่แหละ ครับ
แล้วก็รอรถมาช่วยรอรถมายกจังหวะที่รอเนี่ยค่ะก็มีเบนซ์คันนึงซิ่งมาเลยนะคะ
แล้วก็ชนท้ายรถเขาทำให้รถเขากระเด็นมาชนเขาสองคน ครับ
กระเด็นตกทางด่วนไปเลยเสีย ชีวิตทั้งคู่มีแฟนสาวของหนึ่งในนั้นนั่งรออยู่ในรถอืม
ก็รอดตายหวุดหวิดค่ะ เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตสองรายที่ถูกอุบัติเหตุรถชนตกลงมาจากทางด่วนศรีรัช
ฝั่งมุ่งหน้างามวงวานช่วงทางวัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรีนะคะ ทราบชื่อก็คือ
นายคริสวรากลางวัย ยี่สิบสอง ปี แล้วก็นายวุฒิชัยสุราชาวัย สามสิบสอง ปีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้ นางสาวพานุชนาธคามากลาง
ซึ่งเป็นแฟนสาวของนายธริศผู้เสียชีวิตเนี่ย เธอบอกว่าเธอนั่งอยู่บนรถปิกอัพขนเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกรถเบนซ์ชนด้วยนะ
ก็เล่าให้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราฟังค่ะว่า ก่อนเกิดเหตุเธอนายคาริสแล้วก็นายวุฒิชัยเนี่ย
เดินทางมาจากปากเกร็ดเพื่อจะไปส่งของให้กับลูกค้านายวุฒิชัยเป็นคนขับนายคาริสนั่งข้างคนขับและเธอนั่งอยู่เบาะหลัง
ทั้งนายคาริสและนายวุฒิชัยเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่งนะคะ
ทีนี้ขณะเดินทางขออภัยขอเบอร์ภาพนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นโอ้โห
เป็นภาพเหตุการณ์จาก กล้อง วงจรปิดด้าน ล่าง อะค่ะ เนี่ยคือชนแรงมากนะคะตอนเขาตกลงไป อะนะ อืม
คือทีนี้ตอนเดินทางเนี่ยใช้ทางด่วนมุ่งหน้างามวงวาน ขึ้นทางด่วนไปได้สักพักปรากฏว่ารถเสีย
นายคาริสกับนายวุฒิชัยก็เลยลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น

พอเช็คแล้วก็บอกว่าเออสงสัยหม้อน้ำคงเสีย
โทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือค่ะ
คนก็ยืนรอความช่วยเหลืออยู่หน้ารถ
นะคะก็ยังยืนตรวจสอบอยู่ว่ามันเสียตรงไหนอะไรยังไง

อยู่มีรถเบ้นสีดำพุ่งมาจากไหนไม่รู้แหละ
แต่ชนรถพลิกอัพที่เธอนั่งอยู่ด้านหลังอย่างแรง
รถก็เลยพุ่งไปชนนายคาริสและนายวุฒิชัย
ที่ยืนอยู่ด้านหน้าอย่างจังสอง
คนก็เลยกระเด็นแล้วก็ร่วงลงมา
จากทางด่วนกระแทกพื้นเสียชีวิตค่ะ
พี่เขาจอดรถใช่ไหมคะลงไปดูข้างหน้ารถ

หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่เขาโทรหาใคร
ใช่ค่ะประมาณสิบนาทีนี่แหละค่ะ

พอชนท้ายหนูก็ไม่เห็นอะไรเลย

ว่าเดิมทีเธอกับแฟนก็คือนายคาริสอะ

ตั้งใจว่าปลายปีหน้าเราจะแต่งงานกัน
ต่างฝ่ายต่างตั้งใจทำงานเพื่อเร่งเก็บเงิน

แต่มาในวันนี้เนี่ย

เพราะว่าฝ่ายชายเสียชีวิตอย่างกระทันหันไปแล้ว

ตอนนี้ทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะเพราะว่า

ซึ่งค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
นางสุรางสุพรสุขวัยเจ็ดสิบปี

ไม่ได้ให้ข้อมูลใดกับสื่อมวลชนเลยนะคะ

ผู้กำกับการสพรัฐนาธิเบสก็บอกว่า
ตรวจสอบจากกล้องหน้ารถเบนท์แล้วเนี่ย
พบว่ารักษณะของรถเนี่ยนะคะ
เบี่ยงเส้นทางมาเรื่อย
คือมันเบี่ยงออกเบี่ยงออกเบี่ยงออกมาเรื่อย

ซึ่งสอบปากคำนางสุรางเบื้องต้นก็ยืนยันว่า
ขับมาปกติไม่ได้ขับไหลทาง
แต่ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขามีอาการวูบ
เหมือนจะไม่สบายมันวูบไปอะค่ะ
รถก็เลยเสียหลักแล้วก็ฉลบออกไปหลายทาง
พุ่งชนรถที่จอดอยู่ไหลทาง
ซึ่งนางสุรางก็บอกว่ายังมีอาการมึนและแน่นหน้าอกด้วย
ตำรวจก็เลยให้ไปพักรักษาตัวก่อนนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนางสุรางค่ะ
เพราะว่าต้องขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของทางด่วนอีกครั้งหนึ่ง
ด้านนางสาวดวงธิดาสุราชาวัยสามสิบปี
ภรรยาของนายวุฒิชัยคนที่เสียชีวิตเหมือนกันก็บอกว่า
อยู่กินกับสามีมานานหกปีแล้ว
มีลูกสาวหนึ่งคนเพิ่งจะอายุสามขวบครึ่งเองค่ะ
แล้วสามีทำงานคนเดียวด้วยเธอเนี่ยมีหน้าที่เลี้ยงลูก
ต่อจากนี้ก็ไปไม่ถูกเหมือนกันไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรและจะทำยังไงดี
ซึ่งทางบริษัทของสามีก็ยืนยันบอกว่า

ส่วนสามีเจ้าของรถเบนท์ก็มาเจรจากับเธอแล้ว
แสดงความเสียใจและไม่ได้อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
รวมถึงรับปากว่าจะขอรับผิดชอบทั้งหมดด้วย นะคะ อืม ครับ
ตอนนี้ต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนทางด่วนว่า
การขับรถของรถเบนท์นั้นเป็นไปตามที่คนขับนั้นให้การหรือเปล่า
ขับมาทางตรงแล้ววูบแล้วก็เลยเบี่ยงซ้ายไป
หรือว่าขับซิ่งมารูดช่องซ้ายมาแล้วก็แบบเข้าไปชนเลย